งานนี้บอกเลยว่าก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน
ธรรมชาติที่ต้องมีสัตว์นักล่ากับผู้ถูกล่า
งานนี้นักลากคือตัวเงินตัวทอง
ส่วนผู้ถูกล่าคือปลาซักเกอร์
สุดท้ายแล้วงานนี้จะจบยังไงไปดูคลิปนี้ค่ะ ติดคอ มา ติดคอแน่ ไม่มันมันกดในเข้าคอ
โอ้โห ยากที่ติดคอหนู ปลาช็อกเกอร์ไง ปลาดูดปลาดูดอะ โอ้โห อื้อหือ โอ้โห ไถ่ด้วย ไถ่ด้วย ติดปาก เมื่อกี้เอ เอ้ย ติดคอปะวะ อุ้ยมันมองหน้า ก็เป็นเงี้ยงไง โอ้

ขออภัยคุณผู้ชมที่กินข้าวอยู่นะ

ว่าคุณผู้ชมเอาไหมคุณผู้ชมได้ดูอีกมุมหนึ่งของตัวเงินตัวทอง

แต่คราวนี้มันกำลังล่าเหยื่อด้วยการกินปลาซักเกอร์
ซึ่งเป็นปลาที่มีเงี่ยงแหลมและแข็ง
เป็นปลาดูดอะ ปลาดูดอะ อ๋อไอ้ปลาดูด ที่เขาจะเลี้ยงในบ่อ ปลาดูด
ใช่นะสุดท้ายต้องต้องบอกเลยว่างานนี้เข้ากับคำพูดที่เราได้ยินกันก็คือ

จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เอาไงดี
เออมันก็เลยคาปากอยู่อย่างนี้

เออแล้วจะช่วยยังไงก็ไม่รู้

กินสดไงเหมือนที่คุณเอาไก่ไปกินในน้ำอะ
มันก็ดูดตะไข้น้ำดูดอะไรอะ
มันไปดูดอยู่ในท้องตัวเงินตัวทองแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่างานนี้มันจะรอดหรือเปล่า
ปลาตัวนี้นะแต่ว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้
มันก็รอดพ้นจากเงื้อมือมนุษย์ไปได้

พอมันเห็นคนแอบถ่ายมันเยอะมันชักไม่ไหวแล้ว

แหละเออเพราะว่ากินไม่หมดสักทีไง ไปด้วยสิมันก็ไปทั้งตัวเงินตัวทองไปทั้ง แล้วมันคาบไปด้วยนะ
ซักเกอร์เลยอะ ก็ไม่รู้ไงว่าสรุปแล้วมันกินเข้าไปได้

ไม่เคยเห็นภาพนี้นะคะแต่มันก็เป็นวิถีอะเป็นธรรมชาติอะถ้ามันไม่หาอะไรกินแล้วมันจะมากินอะไรอะ มันก็กินปลานั่นแหละ
ใช่ป่ะตัวเงินตัวทองอะ ปลานั่นแหละ ปลาแหละ ตัวใหญ่ อะถูก ปลาอยู่แล้ว เออ ตัวใหญ่ ไอปลาซักเกอร์ซักเกอร์เลยเนี่ย
ปลาซักเกอร์ซักเกอร์แล้วแต่จะเรียกแล้วกันมันคือปลาดูดไอ้ที่ดูดคน
ถ้าเรียกปลาดูดรู้หมดเลย คือเราเคยเห็นตัวน้อยๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเลี้ยงในบ่อมันตัวใหญ่ ฉันเคยเลี้ยงตัวใหญ่ที่บ้านในบ่อตัวเท่าขาสองตัว ตัวใหญ่จริง เออปลาดูด เออตัวมันจะใหญ่ โอ้ตัวใหญ่จัง เออก็คือเลี้ยง ตัวใหญ่
บางคนชาวเน็ตเขาดูคลิปนี้เขามาบอกว่าไอ้ปลาซักเกอร์เนี่ยนะคะ
กระดองของมันเอ้ยไม่ใช่เงี่ยงของมันแข็งแข็งเหมือนกระดองเต่า
แหลมมากนะ โอ้แต่เจ้าตัวเงินตัวทองกินได้เฉยแฮะ โอ้โหเอาแต่จริงๆนะไอตัว เออใช่ใช่ใช่
เงินตัวทองผมเคยดูสารคดี ใช่ เต่ามันก็เคยกินใช่ป่ะ
ยิ่งไอ้พวกตัวใหญ่ไอ้ที่เขาเรียกว่ามังกรโคโมโด

ตัวใหญ่กว่านี้มันก็กินมาแล้วแล้วมันงับกามมันแข็งแรงมาก
มันกดจนบดเหมือนเครื่องบด
เนี่ยเราถึงบอกไงว่าถ้าเจอแล้วนี่ก็อยู่ห่างดีกว่า
เพื่อความปลอดภัยบางทีมันตกใจมันอาจจะมาทำร้ายเราก็ได้
ง่ำเราทำไง น่ากลัว เออน่ากลัว
เรื่องนี้ก็เป็นธรรมชาติเอามาให้ดูวิถีของมันเหมือนกันนะคะ